ฉันไม่อยู่ ยัง นี่ เอาไว้ยังเอาไว้ยัง นี่ของผม
เคยขออะไรแล้วได้บ้างดูหน่อยค่ะดูหน่อยเยอะฮะเยอะคุณขออะไร

ฉันไม่เห็นจะขออะไรได้เลย

ออกทีวีนะออกทีวีออกทีวีนะเธอเวลาเธอ

เธอคุยกับใครเธอคุยยังไงเธอให้

เขากิน บ้าบ้า ผมก็คุยอย่างเงี้ย หมายถึงงั้นก็ผมก็

ก็ไปขอผมก็บอกเออขอนู่นนี่นั่น

เป็นฮือฮามากเป็นการแก้บนประวัติศาสตร์เลยฮะ

ไข่เนี่ยชอบประทัด

ฮะ สามชั่วโมงอะ

แตกดิผมไม่ยืนกันเนี่ยสามสี่คนเนี่ยโอ้โห
ชั่วโมงคุณคิดขนาดเราแป๊บเดียวเนี่ย
ไม่ห้านาทียังเป็นเรายังเราถวายคนพันนัด

แล้วเธอคิดดูว่าเป็นเสียประเทศฮ่องกงเธอ
ประเทศฮ่องกง แล้วหูจะยังไง
คือสั่งประทัดเนี่ยรวมแล้วนะฮะแปดล้านนัด

ใช้คนสิบคนจุดสนั่นหวั่นไหวเลยสามชั่วโมงหลังมา
บนบานสารกล่าวบอกว่าให้กลับไปแล้วเนี่ยธุรกิจไปโลด
ปรากฏว่ากลับไปไปขอจากไอ้ไข่ปุ๊บรวยกว่าร้อยล้านว่ะ
คือเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ของเบาเอประทัดที่เราสัมภาษณ์ถูกต้องไหม
ใช่ เบาเอประทัดเมื่อก่อนเป็นคนขี่สำเล้ง
เขาเรียกว่าอะไรสามล้อซาเล้ง ซาเล้ง ซาเล้งเนี่ยรับซื้อของเก่า ซาเล้ง สามเล้ง
ทุกวันนี้เขาบอกว่าเฉพาะขายขายไก่อะไอ้ไก่แก้บนอะ ขายได้ปีหนึ่งนะล้านคู่
ล้านคู่คิดดูเองกันว่าเขาได้เงินเท่าไหร่
เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายประทัดซึ่งก็เขาบอกว่าแล้วก็ของแก้บนหน้าวัดไอ้ไข่
เด็กวัดเจดีเนี่ยโดยในเฟซบุ๊กดังกล่าวนะฮะได้นำภาพแล้วก็คลิปการจุดประทัดแก้บนไอ้ไข่วัดเจดีที่มากที่สุด
ต่อเนื่องถึงแปดล้านนัดฮะพร้อมข้อความว่าขอได้ไหว้รับจริงไอ้ไข่จุดประทัดแปดล้านนัดแปดร้อยกล่องนะฮะ
แล้วก็จากฮ่องกงผู้เข้าไปชมแล้วตอนนี้หมื่นกว่าคนนะแล้วก็แชร์อีกเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้ง
คือภรรยาของเจ้าของร้านเนี่ยเบาเอประทัดเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ เมื่อต้นเดือนสิงหาคมก็แน่นอนว่าวัดไอ้ไข่น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นนักท่องเที่ยวมา
มาลงกันโดยเฉพาะชาวจีนชาวมาเลเซียชาวแบบว่าระแวกเนี้ยมากันเยอะนะ
แล้วก็มีชาวฮ่องกงเป็นทัวร์เลยนะแล้วก็ชาวไทยเนี่ยทำธุรกิจในประเทศก็เดินมากราบไหว้ไข่พร้อมบนบานขอโชคขอลาบ
แล้วให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ธุรกิจที่กำลังมีปัญหาอยู่ให้ราบลื่นอืม

กลับมาเลยโทรมานัดกับทางร้าน
บอกช่วยจัดประทัดให้หน่อยแปดล้านนัด

จริงฉันจะหยุดเลยนะ ต้องใส่
เขาก็บอกเลยว่าเขาเดินทางมาสิบคน
มาประกอบพิธีแก้บนโดยการจุดประทัดแปดล้านนั้นเนี่ย ประทัด

ทำไมคนจีนกลายเป็นทุกวันนี้ทัวร์จีนทัวร์ฮ่องกง

นี่นะครับอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นคนจีนเขาเรียกคนฮ่องกง
เป็นวัยรุ่น นะครับ ไปปีนได้ยังไงยะ
ของกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเขามาเที่ยวที่เมืองไทย
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปปีนนะฮะบนยอดตึกใบหยกนะแล้วก็

ก็จะมีการไปถ่ายในหลายที่
ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศนู้นมากงมาเกา

เป็นเสาส่งสัญญาณทีวีดิจิทัลชั้นแปดสิบ
ของอาคารใบหยกใบหยกสองนะฮะขณะซึ่งตอนนี้ทางโรงแรมเองกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลังนะครับ
เพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่ลักลอบไปบริเวณดังกล่าว นี่ไงนะฮะนี่เขาตามจับถูกต้อง
ส่งไลน์มาถ้าผีมันทำอะไรได้ขนาดนั้นป่านนี้ผีคงครองโลกไปนะเออตบไม้ตบมือ ตบไม้ตบมือ นี่ คุณหนุ่ม ต้อง
อะไรครับ ไม่ตบปากไม่เอา ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้ ฉันขอเอาไอ้ไข่ฉันไปให้เพื่อนฉันนะ มันหายไปแล้วนะเธอ
คุณอ้ำอธิชาติไปเป็นผู้จัดละครจำได้ไหมแล้วก็มีข้อหาว่าโกงเงินดารา วันนี้เออลาหูยกแล้ว ใช่ใช่ใช่ จบยัง
หมดทุกข์หมดโศกสักทีนึงเขายกฟ้องกันหมดแล้วมันไม่มีแล้ว แหมพูดอย่างกับเขาเป็นผัวคุณอย่างนั้น
ก็เขาเป็นผัวนัทมีเรียทำไมจะไม่รู้ล่ะ
จัดละครเรื่องเจ้าเวหาใช่ป่ะ

เวหาหรือวิ อย่า
ซึ่งทั้งสองเนี่ยออกมาแถลงข่าวแล้วเรียบร้อยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยอ้ำเขาก็มาเปิดใจนะเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว
เขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าจริงแล้วเรื่องคดี
ผมก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดมากนัก
แต่ได้ทราบตั้งแต่ตอนที่มีน้องนักแสดงสี่คนเนี่ย
เขาก็ทำการฟ้องร้องไปกับบริษัทที่มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในการจ่ายตังค์
แต่ว่าฝ่ายจำเลยยอมชดใช้เงินตามที่นักแสดงเรียกร้องไปแล้ว

ใช่แต่จะเป็นตัวเลขเท่าไหร่นั้นผมก็ไม่ทราบ
เป็นนักจัดละครมันต้องละเอียดหน่อยนะ

ผมในฐานะผู้จัดเนี่ยก็ดีใจนะที่ไม่ต้องยืดเยื้อ
อันนี้นี่คือพาร์ทหนึ่งเลยนะจบอย่างนี้นะ
ส่วนคดีที่ผมฟ้องหมินประมาทแล้วก็เรียกค่าเสียหาย

ยังสิ คือตัวตัวของ

คือเมียเก็บไว้คือไม่โผล่หน้าอีกเลย

อีบ้า อีแองจี้ใครให้สารแหน่พูด ยังไงนะครับ

คุณแองจี้คุณช่วยพูดให้กล้องฟังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
เก็บหายไปเลย อืม เก็บไปเลย
เขาบอกว่าคดีนี้มันอาจจะล่าช้าหน่อยเพราะมันเป็นคดีใหญ่
อาจจะต้องตามหลังคดีแพ่งมา
แล้วก็ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของขั้นตอนก็เลยต้องปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนไป
แต่ว่าผมก็มีความกังวลใจแล้วก็ท้ออะไร

ไปเล่น โยคะ ไปออกกำลัง กาย จัดอีกไหมล่ะ จัดอีกไหมล่ะละครพอก่อนไม่เป็นดาราอยู่ดีไปจัดละคร อะไรนะอะไรนะอะไรนะ อ๋อไข่บอกให้กินช็อกกี้หน่อย คือจริงๆมันก็จัดได้นะ โอ้โห อ๋อ เอารถไหนเอารถไหนอะ ใคร ใครอยากได้รถไหน ไข่ไว้กิน ช็อกกี้หน่อย
ไข่อยากกิน นี่แหละกินรสนมต้องให้ไข่กินรสนม รสไหนล่ะ โอเค ใครอยากกินช็อกกี้วะ เจ็บปวด นะอ้าวออฟปองศักดิ์มีผัวแล้วเขาว่าจะมีผัวอีกแล้ว นะ เหรอไม่เข็ด เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายเดี๋ยวก็ออกเพลงใหม่อีกคือ
เป็นคนที่ก่อนหน้านี้คือเขาแบบว่า ไม่ไม่ lucky in game ไม่ lucky in love

เนี่ยมันทำงานมาตลอดนะฮะแต่เอาจริงแล้ว in love เขาเนี่ยณวันนี้
ล่าสุดโลกทั้งใบของหนุ่มอ๊อฟคงกำลังสดใสเป็นสีชมพูนะ
อ๊อฟปองสีของฉันนะเพราะว่าเจ้าตัวได้โพสต์รูปจับมือกับใครสักคนลงในไอจี
อะไรนะ ติดปากอะ ไข่อิ่มแล้ว ไข่อิ่ม
คาดว่าเป็นการเปิดตัวว่ากำลังปลูกต้นรักกับคนหนึ่งอยู่ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มออฟลงรูปดังกล่าวนะก็มี

เขาเรียกว่าไงอะ ฮะ

คนก็เลยคิดว่าอ๊อฟจะมีผัวหรือเปล่า

แต่มดดำมามีแล้วแน่ พอยต์ล่ะ ไม่มี โอ้ยมันเอาหรือเปล่า

อยากได้ทั้งนั้นน่ะ บางทีไม่ต้องรอให้เขามาตบมือหรอกคุณแม่เขาก็ตบมืออย่างเดียวเขาแหละ
ตกทุกวันน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน
แต่หัวใจอ่อน มาจักรจันทร์

จักรจันทร์ตอนนี้เครียดดราม่าโผล่ช่อง สาม ทันทีที่ออกจากช่อง เจ็ด

บอกไม่พลิกโผล่จริงสำหรับบทนวลทิพย์ในเรื่องตุ๊กตาผีทางช่องสามทางค่ายกันตนา
ก็เลยเกิดดราม่าว่าอยากจะมาร่วมงานกับช่องใหม่มากกว่าที่อยู่ช่องเดิม
จักรจันทร์ก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
ตอนนี้ตัวเองเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกบทบาทได้ทุกช่อง
แล้วก็ไม่อยากให้คิดว่าไม่ต่อสัญญากับช่องเจ็ด

เพราะเหตุผลที่ไม่ได้ต่อสัญญาก็คือ
ตนต้องการโปรโมทธุรกิจในสื่อหลายช่องทาง
ซึ่งพอดีเรื่องนี้ติดต่อเข้ามาเป็นจังหวะที่พอดี

อยากให้เข้าใจว่าทุกคนต่างมีจุดยืนในการทำงาน
เราก็ต่างเป็นนักแสดงเหมือนพนักงานคนอื่น

ทำงานจบที่หนึ่งก็ไปทำงานอีกที่หนึ่ง

และถ้าช่องเจ็ดติดต่อมาตนก็พร้อมที่จะรับ
แต่ณตอนนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าทางช่องเจ็ดยังไม่ติดต่อมาเลย

ไม่ทุกคนก็เข้าไปด่าไงว่า
ไหนว่าแบบเหมือนแบบกลับคำไหนพูดเร็ว

แต่จะบอกว่าหลายช่องหลายช่องเอานางอยู่นะ

ทำไมเหมือนว่ามีหลายช่องติดต่อไปทำไมต้องไปเล่นช่องนั้น

เกาหลีด้วยกันล่าสุดโตโนภาคินก็ต้องใช้ว่าอดีตสามี
ก็ได้ออกมาเผยเรื่องนี้ว่าหลังจากที่ตนแล้วก็แตงโมเลิกลากันไปแล้ว
ก็ไม่เคยทราบข่าวแตงโมอีกเลยคนไปถามโตโน่เนาะ

หากใครที่เป็นแฟนเก่าถึงจะเลิกกันไปแล้วตนก็อยากให้เขาเจอกับสิ่งดี หากแตงโมกลับไปคบกับแต๊งจริงก็ยินดีด้วย
ส่วนหัวใจของโตโน่นั้นเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ทำงานเยอะยังไม่มีแฟนอยู่เลย ส่วนเออแตงโมเขาเป็นอะไรชื่อนิชาใช่ไหม นิชาเนี่ย เมื่อไม่นานมานี้ก็ อย่าฆ่า ตัวตายนะ นิชานิชานี่คือคนที่เป็นคู่จิ้นเขา

โตโน่เหรอ เพลงก็เปิดไล่นานแล้วเอาเร็วๆ
พอแล้วตกลงเขากลับไปหาตังค์หรือเปล่า?
ว่ากันเขาไปเที่ยวเกาหลงเกาหลีด้วยกัน เออก็คนบอกว่าไปเที่ยวด้วยกันสองคน
แล้วยังไงกลับไปคบกันป่ะ ก็น่าจะหรือเปล่า

อารมณ์กินน้ำเยอะมันจะได้มีสติมากขึ้น

ไอ้หนุ่มหนุ่มหนุ่มอย่าชั่วนะ
หนุ่มกับม้านี่ไม่ต้องจับมือแท็กทีม